ทีนี้อีกหนึ่งหลักฐานชิ้นสำคัญที่หลายคนเชื่อว่า
น่าจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยไขคดีนี้ให้กระจ่างได้มากขึ้น
เห็นไหมคะสีขาวที่คุณแตงโมผูกไว้ที่เอว

จนแล้วจนรอดก็ยังไม่มีใครตอบได้นะคะว่ามันอยู่ที่ไหน
แต่คุณแม่ค่ะคุณผู้ชมคุณแม่บอกว่าคุณแม่เห็นนะ
ตอนที่กู้ภัยเอาศพน้องแตงโมขึ้นมาเนี่ยนะคะ
เห็นว่ามีกู้ภัยคนหนึ่งใส่เสื้อลักษณะคือลายทหารนะคะเอาไป
ทีนี้พอพูดแบบนี้โอ้โหกู้ภัยก็ไม่สบายใจอะนะคะ
เพราะถือว่าผ้าลูกไม้เนี่ยเป็นหลักฐานเป็นของกลางนะคะ

ทีนี้ใครล่ะต้องออกมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ
เป็นคนแรกเลยนะคะเป็นชุดแรกที่เข้าไปแล้วไปเจอศพของคุณแตงโมนะคะ
ออกมาชี้แจงบอกว่าตอนที่ทีมกู้ภัยไปถึงร่างของแตงโมเนี่ย
ตอนนั้นไม่มีผ้าคลุมสีขาวลายลูกไม้ผืนนี้แล้วนะคะ
มีแต่ชุดบอดี้สูตรกับเบรเซอร์ก็คือเสื้อคลุมสีครีมอะค่ะ
เขาก็ให้ทีมกู้ภัยเนี่ยเอาผ้าดิบเนี่ยลักษณะเป็นผ้าได้ดิบอะค่ะ

เพราะตอนนั้นเนี่ยพี่ไทยบอกว่ากลัวคุณแตงโมเนี่ยโป๊ะ ครับ
ที่แม่จิ๋มเห็นเนี่ยอาจจะเป็นผ้าดิบก็ได้นะ
เออคาดว่าผ้าคลุมลูกไม้สีขาวเนี่ยจริงแล้วมันอาจจะหลุดไปกับกระแสน้ำไปแล้วนะคะ
เพราะว่าเอาจับจริงเวลาผู้หญิงใส่ชุดบอดี้สูตรเนี่ย
ถ้าเกิดว่าจะมาคลุมเนี่ยต้องใช้ผ้าลักษณะบางๆคลุม
ไอ้ผ้าลายลูกไม้อันนั้นมันก็บางนะคะ
คุณไทยก็เลยบอกว่ามันอาจจะหลุดไปแล้วหลุดไปกับกระแสน้ำยืนยันว่า
กู้ภัยที่เข้าไปเนี่ยตอนที่ไปพบศพเนี่ยไม่มีใครแตะต้องตัวคุณแตงโมเลยนะคะ
ยกเว้นการจับศพเพื่อไม่ให้ศพลอยไปไหน
แล้วคนที่ยกศพของคุณแตงโมก็คือผมเองตัวพี่ไทยเอง

ไม่เห็นค่ะยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าไม่เห็นผ้าลูกไม้สีขาวไม่เห็นจริง
อีกหนึ่งคนที่ก็ยืนยันสอดคล้องกับพี่ไทยนะคะก็คือพี่ยอดนครสี่ห้า
เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูชื่อจริงก็คือคุณอัญวุฒิโพอำภัยบอกว่า
ที่คุณแม่บอกว่าผ้าคลุมลูกไม้สีขาวน่าจะอยู่กับกู้ภัยอันนี้น่าจะเข้าใจผิด
เพราะในความเป็นจริงกู้ภัยย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะไม่สามารถเก็บผ้าหรือหลักฐานใดๆจากศพได้
เอามาไว้กับตัวอันนี้ทำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นคิดว่าที่แม่จิ๋มเห็นเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่พบศพของคุณแตงโมแล้วเข้าใจว่า
หนึ่ง เสื้อคลุมสีครีมก็คือเบรเซอร์ที่เรารายงานข่าวไปนะคะที่ผูกที่เอวของคุณแตงโมเนี่ย ครับ
อันนั้นหรือเปล่าที่แม่จิ๋มเนี่ยเข้าใจผิด สอง อาจจะเห็นจากคลิปที่มีการนำร่างของคุณแตงโมเข้าฝั่งแล้วก็มีผ้าคลุมสีขาวเนี่ยคลุมร่างไว้จริงๆนั่นคือผ้าด้ายดิบ ผ้าขาว ดิบอะค่ะนะคะที่นำมาปิดร่างของคุณแตงโมไว้ซึ่งพอเปียกน้ำแล้วคุณแม่อาจจะเข้าใจผิดว่านั่นคือ ผ้าสีขาวครับ อืม ผ้าดิบ ผ้าดิบ อืมอ๋อ ครับ ที่เป็นลาย ลูกไม้ของคุณ แตงโม ใช่ค่ะ อะอีก อ๋ออาจจะดูสลับ กัน อืม
ประเด็นค่ะที่คุณแม่บอกว่ามีการเขี่ยผ้าออกแล้วหายไปเนี่ยเรื่องนี้นะคะพี่ยอดบอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าเจตนาของพวกเราคือการนำผ้าดิบสีขาวเนี่ยมาปิดร่างของคุณแตงโมไว้นะคะที่แม่พูดเนี่ยแม่อาจจะเข้าใจผิดทั้งหมดเอาล่ะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะไอ้เรื่องของการเข้าใจผิดมันก็เข้าใจผิดกันได้ ทีมกู้ภัยบอกว่าให้อภัยครับ แม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไม่โกรธ เพราะว่า ถ้าเกิดมันมีจริงๆมันต้องเป็นหลักฐานอยู่กับตำ